เรื่องของการฆ่าฝังดินเด็ก๑๘
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าผู้ก่อเหตุอายุยังน้อยกันอยู่เลย
อายุ สิบสี่ อายุ สิบหก อายุ สิบเจ็ด
และน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว

ถึงขนาดลงมือทำร้ายร่างกาย
เอาแขนรัดคอจนกระทั่งคนตายขาดอากาศหายใจนะคุณ

คุณผู้ชมนี่ก่อเหตุกันตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ
ความคืบหน้ากรณีพบศพชายเนื้อนาม

บ้านลำประริมถนนสายทุ่งสงจันดี

พบศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะว่าชาวบ้านบอกโหเหม็นกลิ่นเน่าอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เดินมาดูพบว่าดินมันเพิ่งกลบใหม่นะครับ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
พบว่ามีการฝังร่างอำพรางเอาไว้ตรงนี้
แล้วก็ศพคาดว่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์

คุณผู้ชมฮะล่าสุดในคดีนี้ตำรวจเปิดเผยว่าชุดสืบสวนเนี่ย
ได้รับแจ้งว่าศพที่พบก็คือนายกิตินันฟองงาม
หรือว่ากายอายุสิบหกปีครับ
โดยพ่อแม่ผู้ตายไปดูศพของผู้ชายคนนี้
ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์แล้วยืนยันว่าเป็นศพของลูกชายจริง
ต่อมาชุดสืบสวนตามจับคนร้ายได้ยกแก๊งเลยนะคุณนะ
เป็นเยาวชนชายสี่คนอย่างที่บอกไปอายุยังน้อยอยู่เลย
ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี ทั้งหมดเป็นคนในพื้นที่
ซึ่งเป็นรถกระบะที่ขนศพของนายกิตินันมาฝังอำพราง
นี่ยึดรถคันนี้มาเก็บไว้ที่โรงพักนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสาภาพ
ปมเหตุมาจากเรื่องชู้สาวโดยตัวของผู้ตาย
แล้วก็นายเอ นายเอเป็นหนึ่งในสี่ของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
ไปชอบพอเด็กหญิงวัย สิบสี่ คนเดียวกัน จากนั้นเมื่อวันที่ อ๋อ
พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการนัดมาเคลียร์กันคุณ
บริเวณขนำในสวนยางห่างจากที่เกิดเหตุ ห้า กิโลเมตรครับ
แต่ปรากฏว่าพูดกันไม่ลงตัวเจรจากันไม่ได้
ทั้งคู่ชกต่อยกันนะฮะระหว่างนายกิตินันผู้ตายกับนายเอเนี่ยนะฮะ
นายเอสู้ไม่ได้ครับทำให้เพื่อนของนายเอที่มาด้วยกัน
อีกสามคนเนี่ยรุมจับผู้ตายเอาไว้แล้วนายเอเนี่ยนะฮะใช้แขนนะคุณ
รัดคอผู้ตายจากด้านหลัง จนขาดอากาศหายใจ แน่นิ่งไปฮะ อืมค่ะ ครับ
และทั้งหมดนะช่วยกันนำศพของนายกิตินันขึ้นรถกระบะคันสีน้ำเงิน
เมื่อกี้นะครับแล้วก็เอามาไว้ที่ห้วยใกล้ขนำ
แล้วรุ่งเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะทั้งหมดจึงขับรถกระบะของญาติ
ไปช่วยกันนำร่างของนายกิตินันไปฝังดินในบ่อดินร้าง
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีคุณกระทั่งถูกตำรวจตามจับได้ฮะ
ซึ่งตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ก่อนส่งฝากขังสารเยาวชนแล้วก็สารครอบครัวต่อไป
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้โอ้โหสะเทือนขวัญมากนะ
ใช่โอ้โหแล้วคนก่อเหตุสิบสี่อะ ใช่ฮะ